เรื่องของหวยสามสิบล้านบาทที่กาญจนบุรีนะครับ
สลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกรางวัลที่๑งวดวันที่๑พฤศจิกายน๒๕๖๒
ครูปรีชาบอกว่าซื้อมาแต่ว่าหายไปไหนไม่รู้
ไปแจ้งความร้อยตำรวจโทจรูนเอาไว้ว่าไปรักทรัพย์เขา
ร้อยตำรวจโทจรูลก็บอกว่าครูปรีชาเนี่ยแจ้งความเท็จ
ใช่ค่ะฟ้องกันไปฟ้องกันมาแจ้งความกันไปแจ้งความกันมาแบบนี้ค่ะ
ล่าสุดถ้าเอาความคืบหน้าด้านคดีนะ
วันนี้ตำรวจกองปราบไปรับสำนวนคดีจากตำรวจภูทรภาคเจ็ด
ที่ดูแลคดีอยู่แล้วเคยแถลงไว้ก่อนหน้านี้แล้ว
รับมาทำคดีเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากพบตรบอกว่า

เพื่อจะได้เกิดความโปร่งใสเกิดความเชื่อมั่นกับทุกฝ่าย
ถ้าถามว่าคืบหน้าขนาดไหนก็ยังตอบเป็นตัวเลขไม่ได้ว่าคืบหน้าขนาดไหน
แล้วก็รับเรื่องมาดำเนินการแล้ววันนี้ไปรับสำนวนมาเรียบร้อย
แต่ว่าถ้านอกจากวงของตำรวจเนี่ย

มีมากขึ้นเรื่อยมากขึ้นเรื่อยค่ะ

ทีมครูปรีชาทีมหมวดจรูนกันได้นะคะ

อันนี้แต่ละฝ่ายก็บอกว่าเดี๋ยวไปขอเปิดในชั้นศาลเนี่ย

เดี๋ยวคลิปเสียงเราจะเปรียบเทียบให้ลองดูด้วยว่า

ไลน์ที่ว่าเนี่ยได้รับการเปิดเผย
จากนายสิทธาเบี้ยบังเกิด

เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนนะครับ

ให้กับร้อยตำรวจโทจรูลวิมูลด้วยนะครับ

มีภาพแชทไลน์เมื่อวันที่๖

ใช่ค่ะ หวยออกแล้วนะครับวันนั้น

ซึ่งเป็นพยานในฝ่ายของครูปรีชาด้วย

ใครเป็นคนได้สลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง
งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกศูนย์ไป

ใครได้ไปแม่ตอบว่ายังไม่รู้

พฤศจิกายนทั้งที่หวยออกแล้วหกวัน
ใช่แต่ไหนบอกว่ารู้ตั้งแต่หนึ่ง
พฤศจิกายนแล้วไงว่าครูปรีชาเนี่ย

เดี๋ยวมันจะไปพันกับคลิปเสียงที่โทรไปหากัน

เนี่ยหลักฐานแชทไลน์ตรงนี้
ทนายสิทธาบอกว่าได้นำไปมอบ

เพื่อเอาไปหักล้างคำให้การก่อนหน้านี้
ของเจ๊บ้าบินที่เคยบอกว่า

สลากที่ถูกรางวัลเป็นของครูปรีชา

แต่ทีนี้พอเรามาประติดประต่อกับ

ที่อ้างว่าเป็นคลิปเสียงคล้าย
กับเสียงของครูปรีชา

กับอีกเสียงหนึ่งเป็นเสียงผู้หญิง
กับเสียงของแม่ค้าขายลอตเตอรี่

ซึ่งฝ่ายหญิงโทรมาสอบถาม

ตอนสิบหกนาฬิกาสิบสามนาที

ค่ะคลิปความยาวสามสิบเก้าวินาทีนะฮะ

คลิปเสียงนี้ที่อ้างว่า

ที่เป็นคนที่ซื้อสลากมาเนี่ย

เขาไม่ได้ซื้อมา ลองฟังเสียงดูนะครับ
นี่ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งหลักฐานที่ทนายสิทธาบอกว่าเป็นเสียงคล้าย
คล้ายครูปรีชากับคล้ายเจ๊บ้าบินคล้ายจริงหรือเปล่าไม่รู้คุณภาคภูมิ
เราต้องเทียบให้ฟังหน่อยไหมล่ะ เดี๋ยวเราจะเทียบให้ฟัง
แต่ว่าในเสียงนี่คือเขาคนที่เป็นคนซื้อ

สามสามเจ็ดสองหก เขาซื้อเลขอื่น
แต่ก็พอมีคลิปเสียงหลุดออกมาแบบนี้มีแชทไลน์หลุดออกมาแบบนี้
คนในโลกโซเชียลก็เกิดคำถามไงว่า ครับ
เขาไปเอาข้อมูลอย่างนี้มาได้ยังไงทนายสิทธาก็ออกมาชี้แจง
ว่าอย่ากังวลใจไปว่าอยู่ดีเจ้าหน้าที่หรือตำรวจจะไปเอาข้อมูลจากโทรศัพท์ของคุณมาได้
คือทนายสิทธาบอกว่าครูปรีชา

แต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวเราลองเปรียบเทียบดู

ว่าจะใช่ไม่ใช่เหมือนไม่เหมือนเสียงของใครอะไรยังไง

ระหว่างคนในข่าวกับคลิปเสียงที่
เป็นหลักฐานส่วนหนึ่งที่ว่าเขาว่าหลุดกันมา

ตัวผมเองเนี่ยให้อภัยและให้โอกาสกับทุกท่าน
ผมให้อภัยแล้วก็อโหสิกรรมให้กับทุกท่านนะครับว่า

ทุกท่านคิดถูกในส่วนของท่าน
แต่ในการคิดเนี่ยมันทำลายความรู้สึกของอีกคนหนึ่งนะครับ

บุคคล ผมจะทำอะไรนั้น ผมต้องคิดวิเคราะห์
แล้วเรา ถามต่าง

กลัวช็อกตายเนี่ยก็นึกว่าถูกนะเนี่ย
หนึ่งชอบตายอยู่คนเดียวค่ะ
เท่าไหร่ใต้ดินได้ไปเท่าไหร่ น้องบอกเขาฟัง
ทำศพแม่ ไม่ใช่

อ๋อให้เขาก็ไม่รับไม่ได้
คอมเมนต์ไปที่เจ็ดว่าจะต้องเอาเจ็ดสองหกหรือเก้า

ก็ต้องให้ตำรวจเขาเดี๋ยวตำรวจเขาไปดูเรื่องคดี
ความด้านหลักฐานไปเปรียบเทียบในสำนวนคดีอะไรพวกนี้นะ

ให้คุณผู้ชมตัดสินใจเองว่าเสียงมันคล้ายหรือไม่คล้าย
แต่ว่าเดี๋ยวครูปรีชาเนี่ยวันนี้ให้สัมภาษณ์นะ
ว่าตกลงในคลิปเนี่ยเสียงเหมือนใช่เสียงเขาไหม
หรือว่าเสียงเหมือนเขาไหมเดี๋ยวท่านรอฟังกันแล้วกันนะครับ
แต่ถามว่าคลิปนี้หลุดมาแบบไหนยังไง
มีใครไปดักฟังเอาข้อมูลทางโทรศัพท์อะไรมาหรือเปล่านะครับ
เรื่องนี้ทาง ทนายสิทธาทนายความของ
หมวดจรูนบอกว่าเสียงนี่ก็ได้ฟังแล้วเหมือนกัน
เบื้องต้นทราบว่าตำรวจกู้มาจากโทรศัพท์มือถือของครูปรีชา

ในวันที่ตำรวจได้มาสอบสวนผู้ที่เกี่ยวข้องในคดีทั้งหมด
แล้วก็ได้ขอมือถือของครูปรีชา
ของนางรัตนาพรแล้วก็ร้อยตำรวจโทจรูลไป

เพื่อให้เป็นพยานหลักฐานในการสืบสวนสอบสวนคดี
ตำรวจก็ให้กลับคืนมานะฮะ
เพราะฉะนั้นไม่ใช่การไปดักฟัง
การไปล้วงข้อมูลอะไรทั้งสิ้นนะครับ

ก็คิดว่าน่าจะมาจากกองปราบนะครับ

โทรศัพท์ของคู่กรณีทั้งทุกฝ่ายนะครับ

หลักฐานตัวนี้ไปเป็นพยานในชั้นศาลได้นะครับถ้าเกิดคดีขึ้นสู่ศาลนะ
ทีนี้มาฟังเสียงหมวดจรูนกันบ้างนะคะ หมวดจรูนก็บอกว่าโล่งใจขึ้นเยอะค่ะ
หลังคดีนี้ถูกย้ายมาให้กองบังคับการปราบรามเป็นผู้ดำเนินการนะคะ
แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจมาโดยตลอด
ตอนนี้คดีใกล้จะรู้ข้อเท็จจริงแล้วว่าใครคือเจ้าของลอตเตอรี่ตัวจริง
ยืนยันว่าที่ผ่านมาพูดเรื่องจริงมาตลอดค่ะ
เพราะว่าไม่ได้ไปขโมยลอตเตอรี่ของครูปรีชาตามที่ถูกกล่าวหา
ส่วนเงินถ้าได้คืนมาจริง
ที่ถูกอายัดเอาไว้เนี่ยนะคะก็จะเอาไปทำบุญค่ะ
ไม่มี ไม่มีหรอกถ้าถึงถึงแม้ว่าจะมีก็สร้างกันขึ้นมา
แล้วคุณลุงจรูนเนี่ยเคยไปคุยกับทางครูปรีชาไหม
ในเรื่องของว่าการตกลงแบ่งเงินคนละครึ่งเนี่ย
ไม่เคยไม่เคยหลังจากที่ไปพบพนักงานสอบสวน
แล้วก็เจอกันครั้งแรกนะครั้งต่อมาก็ไม่มีอีกเลย

แล้วคุณลุงแล้วณถึงวันเนี้ยคดีเนี่ยมันเริ่มจะมีความชัดเจนขึ้นมาแล้ว ถ้าหากว่าเงินที่เหลือที่ถูกอายัดอยู่ใน ยี่สิบห้า ล้านเนี่ย ครับ
แรกเลยก็ขอไป ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้คนที่มันคิดไม่ดีกับผมก่อน แต่ก็เรื่องอื่นแล้วค่อยค่อยค่อยคิดอีกที อ่า วัน นี้ก็มาที่ไทยรัฐอืม เนี่ยค่ะ
ทีวีกันพอดีเลย ใช่ค่ะก็มาให้สัมภาษณ์ในรายการถามตรงๆกับคุณจอมขวัญไปเมื่อสักครู่นี้
ฐานก็มีทั้งพยานบุคคล คนคนนี้เนี่ยเป็นคนใกล้ชิดกับ อืม
ครูปรีชาด้วยนะคะเป็นคนมาให้ข้อมูลกับกองปราบเกี่ยวกับขบวนการในการให้การเท็จอะค่ะ

แล้วก็มีพยานที่เป็นหลักฐานข้อความสนทนากันทางไลน์
ระหว่างเจ๊บ้าบินแม่ค้าขายลอตเตอรี่กับคนที่ไปถามเจ๊
ว่าตกลงใครถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ย ที่เราให้ดูเมื่อสักครู่นี้

เดี๋ยวเราไปฟังเสียงทนายสิทธากันหน่อยค่ะ
มีพยานบุคคลนะครับ เดี๋ยวทางกองปราบจะสอบเลยนะครับ
แล้วก็มีพยานเอกสารนะครับ
แล้วก็แชทไลน์ที่ได้โพสต์ไปแล้วเมื่อตอนตอนเที่ยงนะครับ
ก็คือเป็นหลักฐานว่าทางรัตนาพรเนี่ยไม่ได้ไม่
ที่บอกว่าวันที่หนึ่งเนี่ยรู้ว่าคุณครูถูกหวยเนี่ยไม่ใช่เรื่องจริงนะครับ
เพราะว่าหลักจากหลักฐานการแชทไลน์แล้วก็พยานเนี่ย
บ่งบอกได้เลยว่าวันที่หกเนี่ยเขายังไม่รู้เลยว่าใครถูกหวยนะครับ
พยานบุคคลที่เอามาให้ในวันนี้ครับเป็นพยานบุคคลที่อยู่ในส่วนไหนครับ
ก็เป็นลูกค้าของรัตนพรหนึ่งคน อีกคนนึงเนี่ยก็เป็นคนใกล้ชิดของทางฝ่ายครู
ก็ถ้าเกิดว่ามีหลักฐานชัดเจนว่าทางฝ่ายนั้นเป็นขบวนการแล้วก็สร้างพยานหลักฐานเท็จเนี่ย
เราก็มีทั้งข้อหาแจ้งให้เจ้าพนักงานจดข้อความมาเป็นเท็จเบิกให้การเท็จนะครับ
ซึ่งให้การเท็จเนี่ยหลายครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นที่กาญจนบุรีที่ภาคเจ็ดที่กองปราบนะครับ
แล้วก็มีการไปฟ้องเท็จที่ศาลกาญจนบุรี แล้วก็มีการเบิกความเท็จในคดีแพ่งแล้วด้วยนะครับ
ซึ่งเดี๋ยวเรารอให้ทางกองปราบเนี่ยสรุปสำนวนอะไรให้ชัดเจนก่อน
พอสรุปสำนวนอะไรชัดเจนแล้วเนี่ยเราก็จะมาคุยกันอีกทีนึงว่าจะดำเนินการยังไงต่อไปนะครับ
เนี่ยค่ะทั้งสามท่านก็ไปให้ข้อมูลกับทางกองบังคับการปราบปรามสักประมาณครึ่งชั่วโมงเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะ
พนักงานสอบสวนก็บอกว่าได้สอบปากคำพยานแล้วนะคะที่ทางทนายสิทธาหรือทนายตั้มบอกว่าเป็นคนใกล้ชิดกับครูปรีชา
คดีนี้เลย ครับต้องเอาให้ครบถ้วนทุกฝ่ายครับ เราก็เลยไปที่กาญจนบุรีทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราไปหาครูปรีชามา ค่ะ
ถามครูปรีชาว่าเออตกลงไอ้คลิปเสียงที่หลุดมาเนี่ย

คุยกับเสียงคนที่คล้ายเสียงของเจ๊บ้าบิน
ตกลงครูฟังหรือยังแล้วครูว่ายังไงนะครับ
วันนี้ครูปรีชาก็ไปสอนหนังสือตามปกติ
ครูปีชาบอกว่าได้ฟังคลิปแล้วนะครับ
แต่ทุกสิ่งทุกอย่างขอให้อยู่กับกระบวนการในชั้นศาล
ตนก็ไม่ได้รู้สึกกังวลใจไม่ได้รู้สึกเครียดอะไรนะฮะ
แต่ก็ไม่ขอบอกว่าใช่เสียงของตนเหมือนเสียงของตนอะไรยังไงหรือเปล่า
ถ้าฝ่ายตรงข้ามมีหลักฐานอะไรก็แนะนำว่า
ส่งไปให้เจ้าหน้าที่แล้วไปสู้กันในชั้นศาลจะดีที่สุด
ฟังดูนะครับ คือไม่รู้สึกเครียดในความรักความจริงนะ
ความจริงเนี่ยไม่เครียดเพราะคุณครูก็มีหลักฐานของครูเพื่อจะเข้าในกระบวนการศาลถูกต้องไหมครับ ส่วนในหลักความเชื่อเนี่ย ก็เอาโน่นนี่นั่นมามอมเมาประชาชน สุดท้ายประชาชนเนี่ยก็เลยไม่รู้จะเชื่อใคร สังคมก็จะแตกกันนะครับบ้านเมืองที่เคยสงบ
ก็จะกลายเป็นสังคมที่ไม่มีความสงบ เพราะฉะนั้นครูอยากบอกว่าสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยเกิดจากบุคคลแค่สองคนเอง ครูทำลอตเตอรี่หล่น เท่านั้นเองนะครับ
แล้วก็เกิดเรื่องคดีความ
แต่สิ่งที่จะพิสูจน์ความจริงก็คือกระบวนการศาลนะครับ
สารตัดสินมาเป็นอย่างไรนะเราก็ยอมรับกัน
เป็นคลิปเสียงที่เป็นรักฐานของเขามั้ง

แต่อยากจะบอกว่าคนที่เอาคลิปเสียงส่งไปที่ข่าวสื่อมวลชนทุกช่องเนี่ยนะครับ
ถ้าเขามีรักฐานดีอย่างนี้นะครับ
ก็เอาไปเข้าสู่กระบวนการศาลเลยดีกว่า
ซึ่งหลักฐานเหล่านี้ ก็จะมีและเป็นหลักฐานที่
สามารถที่จะไปคัดค้านในศาลได้นะครับ
ดีกว่าไปให้สื่อแล้วทำให้ประชาชนชาวไทยเนี่ยงงกันหมด
แต่เมื่อเรื่องเกิดจากคนสองคน ก็น่าจะจบแค่คนสองคนนะครับ
ครูปรีชาก็ยังยืนยันว่าขอไปจบที่ชั้นศาล เราก็ไม่เจอเจ๊บ้าบินนะ ก็เลยไม่ได้ถามว่าเออตกลง ใช่ค่ะ ค่ะ
ใช่เสียงของเจ๊หรือเปล่าอะไรยังไงเนี่ยนะฮะ
แต่ว่าก็ลองไปถามเจ๊เกียวนะครับเจ๊เกียวก็เป็นแม่ค้าขายลอตเตอรี่อยู่ที่
ก็เป็นหนึ่งในฝ่ายของพยานของครูปรีชาด้วย ใช่ค่ะ
เจ๊เกียวบอกว่าได้ฟังคลิปเสียงแล้วนะคุณเขมสอน
ยืนยันว่าไม่ใช่เสียงครูปรีชาอย่างแน่นอน
เพราะถ้าเป็นเสียงครูปรีชามันจะเหนอมากกว่าในคลิป

เป็นการสนทนาระหว่างป้า ป้ารัตนากับผู้ชายอีกหนึ่งคน
ยืนยันว่าเป็นเสียงเจรัตนาพร ใช่ค่ะ

เสียงผู้ชาย น่าจะเป็นลูกค้าที่เคยมาที่นี่บ่อยเขาชอบมานั่งคุยกัน
อันนี้ต้องให้เจ้าตัวเขาตอบแต่เจ๊เกียวรู้จัก
แล้วครูปีชานี่แบบเมืองกานี่เนิร์ดสุดแบบเจ๊เกียวอย่างเงี้ยลูกทุ่งอย่างเงี้ย
อันนี้มันไม่ใช่อันนี้เสียง กลางมีสำเนียงการปนนิดหน่อย
แต่ ครูปีชานี่แบบเกินลูกทุ่งนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่เนอร์ผิดปกติอะ
แต่เจ๊เกียวได้ยินเนี่ยเจ๊เกียวไม่ใช่ครูปีชาแน่นอน
เจ๊เกียวบอกว่าถ้าเป็นครูปรีชาต้องเนอกว่านี้อันนี้สำเนียงกลางมากไปหน่อย
เหนอสุดต้องเหนอสุดแต่ว่าเสียงคล้ายเจ๊บ้าบินจริงเขาบอกว่าคล้ายจริง
แต่ผู้ชายเนี่ยอันนี้แค่เหน่อระดับกลาง น่าจะเป็นลูกค้าคนอื่น
ส่วนเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับตำรวจกองปราบหลังจากที่เข้ามาดูสำนวนคดีนี้อย่างเต็มตัวแล้ว
ที่อ้างว่าตนซื้อมาจากแผงค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ด้านหลังพระพรมในตลาดนะฮะ
เพื่อจะได้เอาไปประกอบสำนวนคดีนะครับ
จากนั้นก็เดินจ่ายตลาดไปซื้อกับข้าวแล้วก็ขึ้นรถกลับบ้านนะ
ก็คงจะดูว่าจะไปหายตอนไหนอะไรยังไงเผื่อมีใครเก็บได้ตอนไหน
ครูปรีชาก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรเพิ่มเติม

ใช่ค่ะก็ไม่มีใครเจอเจ๊บ้าบินนะคะ